ไม่น่าเชื่อว่าเด็กมสองจะทำกับครูแบบนี้

นี่มันสิทธิ์ล้างครูชัดคุณผู้ชมฮะ
ครูนี่ถึงขนาดโชว์แผลให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีดู

เนี่ยแผลทั้งตัวทั้งแขนทั้งหน้าเต็มไปหมดเลย
ครูชาญศักดิ์ราชโยธาครูสอนสังคมครับ

เขาบอกว่าแผลพวกนี้มาจากน้ำมือของเด็กมสองคนหนึ่ง

เริ่มแรกเด็กผลักครูจนล้มครับ

ซ้ำยังคว้าเก้าอี้มาฟาดใส่ครูอีก
โอ้โหแล้วเกือบจะเอากันไกลมาแทงครูด้วยนะ

เหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตะบนกุฎป่อง

ไปทำอะไรให้น้องคนนั้นโมโหเดือดดานขนาดนี้
ครูชาญศักดิ์บอกว่ากำลังจะทำโทษน้อง
คนนั้นเป็นนักเรียนชั้นมสองทับสองคนหนึ่ง
เพราะน้องเขาไว้ผมยาวผิดระเบียบ
ก็เลยจะไปหยิบกันไกลมาจะตัดปลายผมที่มันยาว
เนี่ยออกต่อหน้าเพื่อนในชั้นเรียนแต่กลับถูกนักเรียนชายคนนั้นต่อต้านครับ ทำร้ายจนครูช้ำไปทั้งตัวมิหนำซ้ำเพื่อนนักเรียนที่ไปช่วยห้ามอ้าวโดนไปอีกฮะโดนเพื่อนคนนั้นฟันศอกจนฟันหักปากแตกไปเลย
ครูชาญศักดิ์ยืนยันว่าครูไม่ได้ทำร้ายเด็กก่อนเลยนะ
ตอนเกิดเรื่องครูก็ไม่ได้ตอบโต้ด้วยเพราะว่าเห็นเป็นลูกศิษย์ครับ

ตอนแรกจับกันไกล ผมก็คิดว่าเขาจะแทงผม
ผมก็เลยดูอยู่ว่าจะทำไงเขาก็เลยทิ้งกันไกลแล้วก็จับเก้าอี้สีแดง
จับเก้าอี้สีแดงฟาดใส่ผมผมก็เลยเอาแขนนี่กันไว้

มีคณะครูจะถามว่าจะไปแจ้งความอะไรไหม

ก็ถือว่าให้โอกาสเด็กได้ไป ปรับปรุงตัว
หลังเกิดเหตุถามว่าน้องมสองคนนั้นเขาสำนึกหรือเปล่า
พรุ่งนี้โดนแน่ โดนอะไรคะ?
ไม่แน่ใจว่าหมายถึงตัวเองจะโดนทำโทษหรือเปล่า
หรือหมายถึงครูชาญศักดิ์คนนี้จะโดนอะไรหรือเปล่านะ
อีกโพสต์หนึ่งรอบสองเท่ากับตาย
ใจแล้ว ก็ถ้าเกิดว่ามีรอบสองอีกเท่ากับตายไง เข้าใจว่ายังไงพี่ปุ้ย หมายถึงครูชาญศักดิ์เหรอ เออไม่แน่ใจหรือเปล่าไม่แน่ใจหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยทางโรงเรียนก็ออกแอคชั่นแล้วครับ
ให้นักเรียนคนนั้นพักการเรียนไป สองถึงสาม วัน
แล้วก็เชิญผู้ปกครองมารับทราบซึ่งผู้ปกครองเนี่ย
ยอมรับว่าลูกชายเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหรุนแรง
ที่ผ่านมาต้องกินยารักษาควบคุมอารมณ์ด้วยนะ เออ อ๋อเหรอคะ
อาจจะมีปัญหาการควบคุมอารมณ์นะครับ